มาแม่ มา มา มา ลูกค้า คือเงียบแต่เงียบแต่เศร้าบ่มีคนบ่มีลูกค้าเลย
มาสงสัยว่าจะเห็นฝนก็เลยไม่ออกมานะคะ
เอาอย่างนี้ละกันมาตรวจสอบเรื่องของฝนกันหน่อย
หลายคนบอกว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ถ้าใครไปเที่ยวภาคเหนือผิดหวังกันไปฝนเต็ม
แต่ถ้าภาคอื่นไม่มีฝนอากาศก็ร้อนอบอ้าว
เอ๊ะยังไงฝนจะมาตอนไหนอะไรยังไง
เอาเป็นว่าวันนี้คุณมีเวลาแค่วันเดียวเท่านั้น
ในการเตรียมตัวเพราะฝนจะกลับมาอีกครั้ง
พรุ่งนี้เป็นต้นไปอุ้ยทำไมพูดจาน่ากลัว
เอาอย่างนี้ละกันค่ะณเวลานี้นะ
ตีห้าห้าสิบสองนาที
ภาพถ่ายดาวเทียมเขาบอกว่า
มีเมฆฝนกลุ่มบางเท่านั้นเองค่ะ
พาดผ่านจากฝั่งตะวันออกมาตะวันตก
แต่ช่วงนี้เขาพักอยู่ตอนกลางของประเทศ

จุดนี้ลักษณะอาจจะเป็นได้แค่ครึ้ม
ไม่ถึงกับทำให้เกิดฝนได้นะ
ช่วงเช้าแบบนี้นะวันนี้นะคะไม่มีฝน
นอกจากนี้ปัจจัยที่ทำให้ฝนบางฝนน้อยแล้ว

มีแต่หย่อมฝนที่เกิดอยู่ตรงนั้นนะคะ
ที่ประเทศลาวตอนบนอาจจะไม่ได้ส่งผลอิทธิพลอะไรมากนัก

ก็เลยมีแค่บางเบาเท่านั้น
แต่รอพรุ่งนี้เถอะร่องฝนมาค่ะ
นอกจากนี้ลมมรสุมช่วงนี้ก็อาจจะเบาบางลงไปด้วยนะคะ
ฝนเห็นไหมวินดี้วินดี้บอกว่าฝนไม่ค่อยเยอะ
วันนี้ค่ะถ้าจะมีจริงมีช่วงเย็นและจะเกิดช่วงไหน
จะเกิดตรงไหนช่วงที่เกิดตรงที่เกิดก็คือช่วงพรมแดนนะคะ
เพราะว่าพรมแดนเป็นพรมแดนธรรมชาติ
เป็นป่าเขาลำเนาไพรความชื้นเหมาะสม
ก็เลยเกิดเป็นฝนได้เท่านั้นเองนะคะ
แต่วันพรุ่งนี้สิมาตรวจสอบกันหน่อย
เมฆที่จะทำให้เกิดฝนมาเยอะมาแยะ
และเห็นเห็นไหมเป็นจุดสีม่วงเนี่ย
จุดนี้คือฝนฟ้าขนองนะคะ
และจะเห็นว่าปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทยค่อนข้างเยอะ
รวมหมดเลยภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือ
และกรุงเทพมหานครมาช่วงไหนมาช่วงเย็นค่ะ
ระมัดระวังพรุ่งนี้นะคะฝนจะเยอะ
และอาจจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วยนะอ๋อน่ากลัวค่ะ
คลื่นเป็นยังไงคลื่นวันนี้อันนี้คือภาพของวันนี้นะคะ
วันนี้คลื่นไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่
อ่าวไทยและอันดามันจะเห็นว่า
บริเวณชายฝั่งทั้งหมดเลยคลื่นลมสงบดี
แต่พรุ่งนี้ค่ะพอฝนมา
คลื่นเขาก็อยากจะมาด้วยก็เป็นเพื่อนกันนะคะ

คลื่นวันพรุ่งนี้จะกลับมาสูงอีกครั้ง
จุดไหนที่มีฝนสูงได้มากกว่าสองเมตร
ว้ายตายแล้วใครไปเที่ยวภาคใต้พรุ่งนี้
อาจจะต้องผิดหวังกันสักหน่อยนะคะ

ฝนจ๋าภาคเหนือเนี่ยเขา
โอ้โหฝนตกหนักไปแล้วน้ำท่วมไปแล้ว